วันนี้เกิดเหตุนะครับที่ช้างหมู่บ้านช้างพะเนียดหลวง
ได้ไปทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวไทย
หลังจากที่พยายามที่จะนำกล้วยดิบไปให้ช้างกิน
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเกิดจากสัญชาติยาน
ที่ไม่ชอบให้คนเข้าใกล้แล้วก็ไม่ชอบกินกล้วยดิบครับ
กองเลือดบริเวณด้านหน้าวิหารพระมงคลบพิษ
เขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ
เป็นร่องรอยหลังจากที่นางสาววิไลวัน
พันเขียนอายุ สามสิบห้า ปี นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ
ถูกช้างภายในหมู่บ้านช้างพะเนียดหลวงทำร้ายบาดเจ็บ
มีอาการแน่นหน้าอกแพทย์ก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนอาการจะปลอดภัยนะครับ

ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
โดยมีพันธุ์ตำรวจโทจักรพันธ์ทูปะเตมี สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา
พื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ในครั้งนี้ ในเรียงทองบาทมีพันธ์ซึ่งเป็นผู้จัดการหมู่บ้านช้างพเนียดหลวงกล่าวว่า
ช้างพลายบิ๊กอายุ สามสิบ ปีนะครับปกติ
ก็จะเป็นช้างอารมณ์ดีสอนง่าย
ตั้งแต่นำไปบริการนักท่องเที่ยวนั่งชมโบราณสถาน

ขณะที่นายสุพัฒน์ปั้นทองอายุ สี่สิบ ปี
คนขับรถตุ๊กผู้ที่เห็นเหตุการณ์
ก็เล่านะครับว่าช้างกำลังพานักท่องเที่ยว
เดินมาถึงด้านหน้าวิหารพระมงคลบพิษ
ขณะนั้นนางสาววิไลวันก็ถือกล้วยน้ำว้าดิบ

แต่ก็ถูกควานช้างห้ามเอาไว้ไม่ให้กิน
แต่ว่านางสาวิไลวันก็ยังพยายามจะให้ช้างกินกล้วยให้ได้
ช้างจึงโมโหเอางวงรัดตัว
โยนขึ้นกลางอากาศลงมากระแทกพื้นศีรษะแตก

ขณะที่นายอุไรสารางามอายุ สี่สิบสาม ปีควานช้างบอกว่า
ปกติแล้วช้างจะไม่ชอบกินกล้วยดิบ

เป็นสัญชาติยานของช้างในการระวังตัว
เพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งรอบข้างครับ